ก็จะไปเที่ยวกันไง เออก็ถูกต้องยิ้มหวาน

คือหน้าฝนช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยมัน

ไปดูบรรยากาศที่นี่กันค่ะคุณผู้ชม
บรรยากาศที่ทะเล บ้าน ควนตุ้งกู่นะฮะ
ตำบลบางศักดิ์อำเภอกันตังนะคะ

คุณดูสิ สวยมากเออ โอ้โห

พักที่เกาะกระดานชื่นชมความงาม
ที่เรียกว่าสวยอย่างเป็นธรรมชาติ
ทรายขาวละเอียดนะคะเรียกว่าแม้จะไปเที่ยวในช่วง low season แบบนี้
ช่วงหน้าฝนแบบนี้แต่ก็ไม่ต่างจากช่วงไฮซีซั่นเลย
ผมบอกเลยว่าในช่วงโลซีซั่นนี่ถ้ามีโอกาสไปดีนะ
นักท่องเที่ยวไม่เยอะไงแล้วก็ราคาที่พักเนี่ยก็ไม่แพงด้วยนะ
ถูกกว่าปกติ เออเป็นทางเลือกที่ดี ก็สวยนะคุณดูสิไม่ธรรมดานะน้ำใสแจ๋วเลยอะ
เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าไม่ควรจะพลาดเลยทีเดียวนะคะ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนช่วงนี้เขาอาจจะปิดเกาะหน่อย
ตามธรรมชาติแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปจริงคุณผู้ชมค่ะ
ก็สามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมได้
เขาก็จะเรียกว่าดูแลอำนวยความสะดวกแล้วก็แนะนำให้ด้วยนะคะ ซึ่ง ค่ะใช่ อ่าไม่ เกาะ กระดานเนี่ยเป็นเกาะที่ขึ้นชื่อนะของจังหวัดตรังเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาส ก็ควรจะไปเที่ยวนะครับ